แต่ว่าคลิปต่อไปนี้แตกต่างจากคลิปเมื่อสักครู่

คุณผู้ชมไปดูเลยให้ไปดูคลิปก่อนเลยครับ
ว่าน่าจะโดนไอ้นี่ของผม น่าจะชนตรงนี้มากกว่า

หลายคนเห็นคลิปแล้วก็บอกว่าเออเป็นเรื่องราวดี
ที่เอามานำเสนอนะฮะเป็นเพจเฮีย

มอเตอร์ไซค์สีคันนี้ที่ขับมาเนี่ย
เหมือนข้างหลังเขาไปเฉียวเล็กน้อยกับรถเก๋งสีแดง

เขาก็เลยขับไปแล้วก็ไปเคาะกระจก

เขาไปเฉียวเล็กน้อยเป็นบาดแผลนิดนึง
แต่ดูแล้วคนขับเก่งก็บอกเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร

ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปคนขับมอเตอร์ไซค์ก็ขอโทษครับพี่

ต่างคนต่างแยกย้ายไปคือเรื่องมันเล็กน้อยเกินไป

บอกว่าแหมคนขับเก่งนะทั้งหล่อทั้งมีน้ำใจ

เรียกเขามาดูว่าตัวเองเฉียวชนเข้าไป
อยากให้เป็นแบบนี้กันทุกคนแล้วกัน